เดี๋ยวเราไปต่อกันที่นี่ดีกว่าคุณเมพิชชนาธิ
ไปเช็คหัวใจเธอกันหน่อยช่วงนี้เรื่องเงียบหรือเปล่านะคะ
เมื่อวันก่อนมารายการตัวแม่มาแล้วขอเมาส์มอยเรื่องนี้ก่อนหน่อยละกันนะจ๊ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เลยนะเธอก็ยังสวยนะ

ออร่ามาเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็บรรดาแม่ก็แซวยกใหญ่เลยนะว่า
เรื่องที่นักบอลชื่อดังระดับโลกทีมแมนยูเข้ามากดไลค์รูปของเธอ
หลังไปร่วมชมฟุตบอลนัดพิเศษที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
แถมยังมีโอกาสได้ร่วมมิดแอนดกรี๊ดแบบใกล้ชิดด้วย
งานนี้ในรายการตัวแม่นะคะพิธีกรตัวแม่อย่างหนิงปณิตา
แซวถึงเรื่องความรักด้วยว่าเมย์นั้นไม่ค่อยมาปรึกษาเท่าไหร่ช่วงนี้
เป็นเพราะว่ากลัวโดนดุจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังค่ะ
มันเป็นคนที่ไม่ค่อยปรึกษาเพื่อนอยู่แล้วเรื่องความรักให้

ไม่เคยปรึกษาใครอยู่แล้วค่ะเรื่องความรักเป็นเรื่องส่วนตัว
ไปดูบอลมาค่ะไปมิดแอนกรี๊ดกับนักเตะแมนยูมา
เราชอบดูบอลอยู่แล้ว ก็ไปดูบอลกันอะไรอย่างนี้
พอดีว่าได้มีแอนกรี๊ดแล้วคือนักบอลเขาอาจจะมาส่องดูว่า
แฟนคลับเขามีใครบ้างเขาก็กดไลค์ให้แค่นั้นก็เลยเป็นข่าวไม่ได้มีอะไร
เราตั้งใจจะไปตามล่าลายเซ็นป๊อกบ้าแต่ว่าบังเอิญไม่เจอ
ก็เจอเจสซี่ลินกาก็เขาก็น่ารักดีก็ดีใจ
ก็เลยเข้าใจความรู้สึกของแบบเวลาที่แฟนคลับเขาดีใจ

ก็นี่ไงก็มีการปลื้มกันไปปลื้มกันมานะ
ไม่ใช่ว่าไม่เข็ดกับนักบอลนะอันนี้เขาเป็น เอฟ ซี ธรรมดาปกติเลย

ถูกใจทั้งดูบอลถูกใจทั้งนักบอลด้วยนะคะ